มีคุณครูนะคะที่ทำโทษนักเรียนแบบ

ปลาสมุดใส่หน้าตบหัวนักเรียนชาย
แล้วก็ชากผมนักเรียนหญิงคือโดนหมดทั้งชายหญิง

ก่อสร้าง แล้วเมื่อไหร่จะส่งมาล่ะ
ตลาดคนที่มานำโขงได้โง่ต้องสอน
บอกแล้วจะว่าใครก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร

ทำเลย เตรียมตัววันพฤหัสก็ไม่เสร็จผู้ปกครองมา จะเอาสมุดให้ผู้ปกครองดู เมื่อเมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จเออถ้าไม่เสร็จโดนนะ พ่อพ่อแม่เดือดร้อนแน่ แล้วลูกอยู่ไหนลูกไม่มี
ลูกไปไหนหมดอะไม่แปะไม่แปะ กูให้มึงเอาวงเวียน
มึงใช้อะไร อย่ามาโกหกกูกูรู้อะไรกัน มึงใช้อะไรอะ กูให้มึงเอามือขีดมึงใช้อะไรขีด ทำไมไม่มี เมื่อไหร่จะทำ
เมื่อไหร่จะทำ เอ้า
ไม่ได้ต้องวันพฤหัสนี้จะมาชิดค่าได้ไง ไม่มีเวลา

คือถ้าเด็กไม่ส่งการบ้านไม่ทำการบ้านเนี่ย

ใช่แต่เออมัน
คือใครเห็นก็ผมว่าคงคิดตรงกันว่ามันเกินไป
ใช่ตอนนี้เปิดเผยชื่อโรงเรียนได้แล้วนะคะ
เพราะว่าผู้มนุยการโรงเรียนแล้วก็คุณครูที่อยู่ในคลิป
เขาออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาขอโทษนะคะ
นี่เป็นห้องเรียนของโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล
อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีค่ะ
ก็คือเด็กบางคนไม่ทำการบ้านมาส่ง
ครูก็เลยไม่พอใจโมโหก็ด่าเด็กกันนะคะด่าแรงเลยอะ
ปลาสมุดกันบ้านใส่หน้าตบหัวด้วยกระชากผมด้วย
แล้วเด็กนักเรียนก็นั่งกันอยู่เต็มห้องคนอื่นก็มองกันตาปริบคุณผู้ชม

คนก็วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมแน่นอนนะคะ
แต่ว่ามีลูกศิษย์ของครูคนนี้มาชี้แจงใต้โพสต์นะคะ
มาชี้แจงในลักษณะที่ว่าจริงแล้วครูคนนี้เป็นครูที่ดี
ใส่ใจนักเรียนไม่ได้ปล่อยเด็กละเลยในหน้าที่
มีวินัยครูไม่อยากให้เด็กติดศูนย์อยากจะแจกเกรดเด็ก
ครูเนี่ยจริงแล้วเป็นคนที่ฉลาดมากคุณครูน่ารัก
แค่เสียงดังให้เด็กกลัวเฉย
แต่เสียงดังกับคำพูดที่ใช้มันต่างกันนะ
วันนี้มันถ้อยคำต่างที่ออกมามันก็
ใช่แล้วก็คือเด็กบางคนก็ไปให้กำลังใจไปสนับสนุนครูเหมือนกันไง
บอกว่าเด็กนักเรียนในห้องนี้บางทีก็ติดเล่นเตือนแล้วไม่ฟัง
อะไรแบบเนี้ย ทีนี้ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นักข่าวของเรา
ไปที่โรงเรียนเลยนะคะโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูลเนี่ย
ผู้อำนวยการโรงเรียนผออิทธิเดชคุลีก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนเลยนะคะ
ก็บอกว่าขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เชิญครูที่อยู่ในคลิปชื่อว่าครูอาคมโชติกะพาณิชย์
เป็นครูอัตราจ้างสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ก็เรียกครูคนนี้มาพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งครูยอมรับผิดกับการกระทำทั้งหมด
ทางโรงเรียนก็เลยให้ครูอาคมหยุดพักการสอนไปเลย
แล้วก็จะให้ออกสิ้นเดือนนี้เพราะเคยทำผิดมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก รวมไปถึงสัญญาจ้างชั่วคราวก็จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วด้วย
ก็เลยเชิญออกตามระเบียบเพราะไม่อยากจะให้เกิดปัญหาในอนาคต
จริงแล้วครูคนนี้เป็นครูที่เกษียณไปแล้วนะคะแต่โรงเรียนจ้างมาสอนเพราะว่าครูขาดแคลน
สัญญาจ้างก็กำลังจะหมดสิ้นเดือนนี้พอดีก็เลยอะไม่จ้างต่อให้ออกไปเลยแล้วกัน
ครับอืม ทีนี้มีน้องนักเรียนหญิงที่เป็นคนอัดคลิปนะฮะแล้วคลิปมันก็ถูกเผยแพร่ออกไป
คุณครูที่เป็นครูที่ปรึกษาบอกว่าตัวเองตัวของเด็กเองสภาพจิตใจก็ค่อนข้างแย่นะ
เพราะไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้เด็กเองก็รู้สึกผิดนะนะ
ขณะที่ทางผู้ปกครองหลายคนบอกว่าก็เข้าใจนะก็ไม่ได้โทษอะไรครู
เพราะว่าปกติแล้วครูอาคมก็จะเป็นคนบุคลิกแบบนี้แหละ พูดอะไรตรงแรง
ก็เอาเป็นว่าผู้ปกครองเขาไม่ได้ติดใจ
สภาพว่าลูกเราไม่ได้ทำมาจริงลูกเราเป็นแบบนั้นจริงก็คือยอมรับว่าอาจารย์อาคมคือเข้าใจ
เพราะว่าส่วนหนึ่งประมาณมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นศิษย์เก่า คือผู้เป็นผู้ปกครองที่นี่นะคะ
จะเข้าใจว่าธรรมชาติของอาจารย์อาคมเป็นแบบไหน
คือจะเข้าใจแล้วก็มีวุฒิภาวะที่พอที่จะเข้าใจได้แต่ว่ากับอีกส่วนหนึ่งคือแบบ มันมากไปนิดนึง
คือครูทุกคนนะคะเหมือนหนูอย่างนี้เหมือนน้องอย่างนี้ธรรมชาติเวลาเราสอนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
คือธรรมชาติของอาจารย์อาคมอาจจะเป็นแบบนี้ของหนูอาจจะเป็นแบบนี้ของน้องอาจจะเป็นแบบนี้
แต่วุฒิภาวะของนักเรียนชั้นมหนึ่งนะคะมหนึ่งก็อาจจะยังแบบ ไม่ไม่มีพอ
ในความคิดส่วนตัวค่ะหนูคิดว่าน้องมันดื้อจริง
อาจารย์เขาสอนดีค่ะแล้วก็เขาตามตามงานพวกหนูตลอด
พวกหนูไม่ไปเรียนเขาก็ตามหนูตามกับที่ปรึกษาหนูตลอดค่ะ
แล้วก็คือว่าที่เขาอาจจะพูดจาไม่ดีหรือว่าแบบใช้คำพูดที่ไม่ดีอะค่ะ
เพราะว่าเป็นบุคลิกส่วนตัวของเขาอะค่ะอันนี้คือพวกหนูก็คือแบบรู้กันทุกคนอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นรุ่นพ่อรุ่นแม่หนูอะค่ะเขาก็ผ่านอาจารย์ท่านนี้มากันแล้วทุกคน
ทุกคนก็โอเคกับเขาอะค่ะแต่ว่าเขาดีแม่ก็เลยส่งหนูมาต่อที่นี่
แล้วพอหนูได้เรียนกับเขาจริงหนูก็เขาหนูก็กล้าพูดเลยค่ะว่าเขาสอนหนูดีจริง
วันนี้ครูอาคมก็เลยกลับเข้าไปที่โรงเรียนในช่วงบ่ายนะคะ
ก็ไปยกมือขอโทษผู้มนุยการโรงเรียนที่ทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วครูอาคมก็ยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุจริงเพราะตั้งใจมากเกินไป
กราบขอโทษผู้ปกครองเด็กและขอโทษเด็กนักเรียนด้วยหลังจากนี้ก็กลับไปอยู่บ้าน
ผมก็ยอมรับผมผิดจริงแต่นี่ว่าไอ้ความตั้งใจผมอาจจะมากเกินไป
แล้วก็มันคงหมดยุคครูรุ่นผมแล้วล่ะนะสมัยก่อนมันก็อย่างนี้แหละ
ก็ไม่มีอะไรครับผมก็กราบ ขอโทษผู้ปกครองเด็กด้วย
แล้วก็กราบขอโทษพอทำสร้างความเดือดร้อนให้ท่าน
เด็กสมัยนี้สื่อมันไวแต่ก่อนก็ลงโทษแบบนี้แหละ
แต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ก็ยอมรับความจริงว่ามันหมดยุคหมดสมัย
ครูรุ่นเก่าใช้ไม่ได้อยากให้เขาได้ดีคงตั้งใจมากเกินไป
รุ่นพวกคุณก็เห็นไหมล่ะแต่ก่อนยิ่งอันนี้อีกแปลงลบกระดานปิวเอ้ยอะไรเอ่ยไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตื่นตอนนี้ก็คงจะไปตลาดซื้ออาหารให้แมว
คือผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เด็กเกเรไม่ส่งการบ้านไม่มีระเบียบวินัยนะ
แต่มาตรฐานการลงโทษมันก็ต้องมีแบบหนึ่ง นะหรือว่าการสอนของครูเนี่ย ใช่
ผมก็ไม่ได้บอกในตัวผมนะผมก็ไม่ได้มองว่าโอ้โหครูจะลงโทษอะไรเด็กไม่ได้เลย
เพราะตอนเด็กเราก็โดนตีมาตลอดเหมือนกันเคยโดนตีมาก่อนไง
คือคือครูรุ่นเก่าเยอะแยะไปหมดเขาก็ไม่ได้มีวิธีสอนที่แบบอะไรขนาดนี้นะ
ครูอาคมก็เลยเก็บของที่โต๊ะค่ะแล้วก็กลับบ้าน
ส่วนเรื่องของน้องนักเรียนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์คลิปไปนะ
ครูก็บอกก็ไม่เป็นไรก็ไม่ติดใจอะไรก็กลับบ้าน